ว่าตอนนี้เนี่ยคนกรุงเทพจะยังเบาใจว่าอ๋อก็แห้ง
ห้งเดี๋ยวจะได้เจออากาศหนาวแล้ว ครับ

อายุทยายังท่วมไหมท่วมอ่างทองท่วมไหมก็ยังท่วมอยู่
ปฐุมธานีเองก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะนี่คือชุมชนหน้าวัดบางหลวงหมู่สี่ตำบลบ้านฉางครับ
น้ำยังสูงกว่าห้าสิบเซนนะแม้ว่าน้ำมันจะลดลงไปแล้วเกือบสามสิบเซนครับ
ชาวบ้านเขายังลำบากกันอยู่ครับเพราะว่าบ้านเรือนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ต่ำ
ก็ บางหลังไม่ได้ยกพื้นสูงอะไรมากมาย ครับ
แต่ละหลังก็จะมีเรือจอดอยู่ไว้คอยสัญจรแบบนี้ครับ
หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยเขาทำสะพานมาเลยนะเป็นสะพานเหล็กพื้นไม้เนี่ย
เขาเอาไปวางนี่ฮะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเส้นทางเข้าออกครับ
แต่บ้านบางหลังเนี่ยคุณผู้ชมไอ้สะพานมันเข้าไปไม่ถึงอะสิ
ทำยังไงล่ะก็ต้องใช้เรือถ้าเรือไม่มีใช้อะไร
ใช้โฟมเก่าไปโอ้โห
ยืนโฟมแบบนี้นั่งโฟมแบบนี้

แต่ลักษณะพี่แบบนี้นี่คือเขาท่วมทุกปี
เขาชำนาญแต่คนไม่ชำนาญเนี่ยนั่งโฟมแบบนี้
อันตรายนะมันพลิกพลิกแล้วพลิกเลยนะ เออนี่ฮะ

คุณผู้ชมครับซ่อมเสร็จแล้ว
ชาวกาลสินเขาตะโกนดีใจกัน ซ่อมอะไร
พนังกั้นน้ำชีไงดอมที่ขาดเออเนี่ยน้องเนี่ย

วันซ่อมเสร็จแล้วเขาดีใจกันมากเลย

ที่จุดบ้านสะดำศรี
ตำบลลำชีอำเภอคล้องชัยจังหวัดกาลสิน

ตุลาคมที่ผ่านมานั้นแปดวันแล้ว
สามารถซ่อมพนังกั้นน้ำได้แล้วครับ

เพราะว่าต้องทำงานแข่งกับเวลายังไงล่ะท่าน
คือท่านบอกโดยเฉพาะห้าเมตรสุดท้าย
คือคุณผู้ชมดอมน้ำแข็งพออุดมาค่อยแคบค่อยแคบ
พอเหลือแคบน้ำมันแรงไง
เพราะมันเหลือช่องนิดเดียวให้น้ำออกน้ำมันแรงแรงนะครับ
ต้องเอาหินไปวางเป็นฐานยึดโยงกับเสาที่เป็นต่อหม้อ
แล้วเอาเสาไฟฟ้าเนี่ยมาทำเป็นคานไขว้โอ้ยยากเหลือเกิน
ตะข่ายที่ที่เป็นที่เป็นแบบเหล็กๆนะ นะฮะเป็นตัวหน่วงต้านแรงของกระแสน้ำแล้วอ่าครับ
เบี้ยวซ้อนทับไปทับไปทับไปอุดไป
พนังกั้นน้ำที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวตลอดแปดวันที่ผ่านมา
สำเร็จครับ ทุกฝ่ายช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่นะฮะ อืม
หลังจากนี้ก็เรื่องนี้เบาแล้วใช่ไหม
ทางฝ่ายปกครองบอกว่าจะเข้าสู่กระบวนการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยต่อไปครับ
ดีใจด้วยครับกาลสินฮะ โอ้แต่ต้องระวังหน่อยนะไอ้ผนังกันน้ำมันจะชอบขาดหรือว่าพังเอาตอนดึกๆนะ
ใช่บางทีชาวบ้านก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะต้องมาอุดรูมาอุดตรงที่มันรั่ว